งานเดียวกันนี้ก็เจออีกหนึ่งสาวสวยจึ้งไม่แพ้กันค่ะพี่แจ๊ค
คือต้องบอกว่าลุคของเธอวันนี้เนี่ย
เซ็กซี่มากเซ็กซี่แบบคลาส

สวยด้วยหุ่นเสียขึ้นด้วยนะคะ

เห็นสวยเสียแบบนี้ยังโสดสนิทนะคะ
แต่ยอมรับว่าก็มีหนุ่มมาขายขนมจีบอยู่เรื่อยแหละ

แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเข้าตาก็เท่านั้นเองจ้ะ
โสดนะคะตอนนี้ โสดนะคะตอนนี้ เดินตรงๆมาหาหนูก็พอละ

ไม่มีใครสามารถจะกำหนดเวลาในการแต่งงานได้
ว่าฉันจะต้องแต่งงานอายุเท่านี้
เท่านี้เกิดว่าเราเจอคนที่ใช่แล้วอย่างนี้ค่ะ
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอาจจะแต่งเลยก็ได้
แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่เจอคนที่ใช่ก็ยังก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะไม่ เป็นไร นะคะ อืม ค่ะโบราณเขาบอกว่าช้าๆได้พระเล่มงาม แต่ถ้า เปล่า แต่ถ้าช้ากว่านี้เราก็จะขึ้นคานนะน้องนะ เอออันนี้แซวเล่นแซวตัวเองเนี่ยแหละคุณผู้ชม เออก็รอได้แหละแหมสวยๆแบบนี้เนาะ จ้าพี่แจ๊คก็เลยรอต่อไปแบบ นี้ใช่ไหมว้าย ค่ะ